มาดูคดีที่เกี่ยวกับพออ้อยนะคะหลังจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
บริเวณสามเหลี่ยมมรกฏจังหวัดอุบลราชธานี

หลักฐานสำคัญก็คือกรามชิ้นล่างนะคะของโครงกระดูกนะคะ
มีนาฬิกาซึ่งเหมือนนาฬิกาของพออ้อย
พบเข็มขัดแล้วก็ชุดข้าราชการอีกด้วย
ตอนนี้สำหรับการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
ตำรวจศรีสะเกดก็เลยเตรียมแจ้งข้อกล่าวหา
เพิ่มเติมกับผู้กองเหน่งสองข้อหาด้วยกันนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของพออ้อยค่ะ
บรรดายาดพ่อและแม่

ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของพออ้อย
ที่พยายามจะสร้างขึ้นก่อนที่จะเสียชีวิตค่ะ

ญาติแล้วก็พี่น้องเข้าร่วมงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ของนางสาวจุธาพรอุ่นอ่อนหรือว่าพออ้อย
ผู้อำนวยการกองการศึกษาอบตชำ
ที่บ้านชำเมงตำบลเสาทงชัย
อำเภอคันธรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
ถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้จะยังสร้างไม่เสร็จนะคะ
แต่ว่าเจ้าของบ้านหายตัวไปตั้งแต่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าบ้านหลังนี้พออ้อยพยายามนะคะ
จะสร้างให้เสร็จก็สร้างมาเรื่อยหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ
แม่ของพออ้อยบอกว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่
เป็นการเตรียมสถานที่ไว้ประกอบพิธีทางศาสนา
หากได้รับกระดูกลูกสาวกลับมา
เนื่องจากเป็นบ้านที่ลูกสาวรักมาก
ใช้เงินสร้างไปแล้วตอนนี้ สาม ล้านบาท แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จเลยนะคะ
แล้วก็ครอบครัวเขาเชื่อด้วยนะบอกว่า
บ้านแม้จะสร้างไม่เสร็จแต่ก็ต้องทำบุญ

ไม่งั้นบ้านนี้จะไม่มีใครมาอยู่
แล้วก็บ้านนี้พอพออ้อยเขาลงทุนลงแรงสร้าง

เขาก็เลยต้องทำบุญเพื่อให้วิญญาณของพออ้อยกลับมาที่บ้านนะครับ
ทีนี้พ่อและแม่ได้ไปดูชิ้นส่วนกระดูกที่พบเนี่ยนะคะ
บอกว่าเท่าที่ดูทั้งกระดูกเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้เนี่ย
ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นกระดูกของลูกสาว
แล้วก็เป็นของใช้ของลูกสาวก็คือพออ้อย

แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ยังดีใจนะคะ
ที่พบกระดูกเพื่อจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
และบอกเพิ่มเติมด้วยว่าบอกว่าหากชาติหน้ามีจริง
ขอให้ได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกค่ะ
ฟังเสียงแม่ของผอ.อ้อยค่ะ ตั้งแต่เห็นนี่ยายว่าลูกยายเลยนะนะนาฬิกา เข็มขัด
รูปหน้ามันใช่ผออ้อยเนาะ แม่ดูรูปดูดูฟันซื้อๆดูรูปที่มันนอนไว้อยู่น่ะนะแต่วันนี้ว่าลูกย่ายย่าว่าลูกย่ายแต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็พันเปอร์เซ็นต์แต่แรกเลยได บ่ได้สงสัยคือโมงสินะ อืม ครับ และในวันเดียวกันนะคะนายบุญเลิศอุ่นอ่อน
และนายบัวกันอุ่นอ่อนพ่อและอาของพออ้อยเนี่ย
แล้วก็ญาติคนอื่นได้เดินทางไปที่บริเวณทางขึ้น

ไปหาชิ้นส่วนโครงกระดูกของพออ้อยเพิ่มเติม
ระหว่างที่เป็นการรอโครงกระดูกจากตำรวจ

ยังเก็บกู้ทุ่นระเบิดไม่หมด

มีกระดูกชิ้นส่วนอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า
โดยนายบุลเลอร์พ่อนะคะบอกว่าตอนนี้ต้องการกระดูกแขน
แล้วก็เสื้อของพออ้อยเพื่อจะนำมาประกอบพิธีทางศาสนา
เชื่อว่าชาติหน้าจะได้มีอวัยวะครบ
แม้จะพบอุปสรรคเรื่องของพื้นที่ไม่ปลอดภัยแต่

ที่อยากได้หลักๆก็คือแขนกับเสื้อ ทำไมถึงอยากได้สองสองอย่างนี้อะคะพ่อ แขนกับเสื้อ ก็ อยากได้สองอย่างนี้ให้มัน เต็มไปเลย
ให้คดีมันเต็มไปเลยเพราะเชื่อครูอ้อยจริงๆแขนก็เผื่อ
ว่า เกิดเป็นมนุษย์ชาติหน้าก็ให้มันครบเผื่อจะเป็นมีคนแขนกุดแขนอะไร
ทำนองนี้นะนะ ให้มันครบสามสิบสอง ถ้าเผื่อมันไม่เจอแล้วก็ถึงเวลาแล้วก็
เอาแค่ที่เห็น ขณะที่นายบัวกันอาของผออ้อยนะคะที่พบโครงกระดูกเป็นคนแรก
เชื่อว่าร้อยเอกสุภาชัยพาโสหรือว่าผู้กองเหน่ง
ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของพออ้อยและเป็นผู้ต้องสงสัยในคดี
น่าจะมีการวางแผนคดีฆาตกรรมนี้มาก่อนด้วย
เนื่องจากไปพบหลักฐานมีการเปิดดูวิธีการอำพรางศพในอินเตอร์เน็ตค่ะ
เขาดูใน Google ว่าการหายตัว การการอำพรางซ่อนเร้นศพ
เขาเขาเปิดดูอย่างนี้แหละ
ก็ มันก็รู้ว่าเขาจะทำอะไรยังไง

ส่วนความคืบหน้าทางคดีหลังจากที่พนักงานสอบสวนได้รับรายงานผลการตรวจ ดี เอ็น เอ
เป็นลายลักษณอักษรเรียบร้อยแล้วนะคะ
จากนั้นจะเตรียมเรียกร้อยเอกสุภาชัยพาโสหรือว่าผู้กองเหน่ง
ผู้ต้องหาในคดีนี้มาสอบปากคำเพิ่มเติมวันนี้ค่ะ
เพื่อเตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

ข้อหาอีกหนึ่งข้อหาก็คือกักขังหน่วงเหนียว
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ